ใครจะไปคิดว่าการโพสต์เฟซบุ๊ก
จะทำให้ถึงขั้นต้องฆ่าต้องแกล้งกันได้นะคะ
จะโพสต์อะไรจะกระแนะกระแหน่ใคร

มิฉะนั้นแล้วอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
นายไก่ค่ะเป็นคนงานก่อสร้าง
พักอยู่ในแคมป์ด้วยกันก็รวมกันเยอะแล้วค่ะ
คืนข้ามปี สามสิบเอ็ด ธันวาคม
เขาก็สนุกเฮฮากันนะเพื่อนคนงานก่อสร้างเนี่ย
ก็ร้องเพลงกันนายไก่เอาเลยโพสต์เฟซบุ๊ก

บอกว่ากินเหล้าเมาเสียงดังแล้วร้องเพลงก็ไม่ตรงคีย์ยังจะร้อง
ไปว่าเขาอีกว่าเขาร้องไม่ตรงคีย์ร้องไม่เพราะ
คนที่ร้องเพลงอยู่เห็นเสร็จปุ๊บ

เข้าไปที่ห้องนายไก่ซึ่งเป็นแคมป์คนงานด้วยกันนี่แหละ
ไปต่อว่าหลังจากนั้นนายไก่ค่ะไปจ้วงแทง
งานนี้มีคนตายหนึ่งแล้วก็เจ็บหนึ่งนะคะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจนำตัวนายไก่
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วบรรยากาศเนี่ยอย่างที่เห็นค่ะ
ต้องใช้กำลังจากสพคลองหลวงปฐุมธานี
กว่าห้าสิบนายมาคุ้มกันการทำแผน
เพราะทั้งชาวบ้านทั้งญาติของผู้ตาย
ญาติของคนเจ็บมาเพียบเลยค่ะ

แล้วก็เห็นไหมเสื้อเกราะกันกระสุนแบบนี้
หนึ่งในคนที่ไปดูด้วยก็คือแม่ของผู้ตาย
นางสมจิตปัญโยตอนที่ไปดูนะ

ชื่อจริงคือนายประจักษ์แว่นระเวย์อายุยี่สิบเอ็ดปี
แม่บอกเลยนะคะบอกว่าต้องการให้ในไก่เนี่ย

ส่วนเพื่อนคนตายตะโกนเลยค่ะ

วันนี้ ตำรวจก็เลยต้อง
คือต้องใช้กำลังเยอะมาคุมเข้มแบบนี้
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ก็คือว่าเขาแม่รู้ นี่แหละค่ะแม่ของผู้ตายนะคะ
เข้าไปต่อว่านายไก่ถามว่าทำลูกชายแม่ทำไม

นายไก่มากราบขอขมา
นางสมจิตปัญโยแม่ของผู้ตาย

ไม่ต้องจับหรอกไม่ทำอะไรมันหรอก
มึงเฮ็ดน้องได้จังไหนกูถามมึงแค่นี้ล่ะ
มึงสั่งมาเก็บมองได้มึงก็หนีนะ

กูเฮ็ดจังไดแม่เฒ่ามัน

มึงใจกูอาศัยไปลูกกูก็อะไรเฮ็ดอิหยังให้มึง ฮะ มาทำมึงจังไหนมึงเลือกกับกูบอลกับไปแต่เขามึง อุบัติเหตุ
เป็นหยังมึงจังแกล้งน้อง ผู้ใดเหลือ บ่จักอันนี้ผมบ่ทราบ
มึงพอดกลับไปหยัง กูก็บอกให้

น้องมึงหมดแก้วมึงให้ลูกกูได้ยังไง

บอกอย่างเดียวคือมันเป็นอุบัติเหตุ
ถามว่าทำไมถึงพูดว่าเป็นอุบัติเหตุ
ไก่ให้การกับตำรวจบอกว่าขณะที่เกิด
เหตุตอนที่ฝ่ายผู้ตายและผู้เจ็บ

มันมืดตนเองเนี่ยถูกกลุ่มผู้ตายเนี่ยต่อยก่อน
สะดุดพื้นห้องแล้วมีดมันไปจ้วงแทง

ในไก่บอกแบบนี้ว่าเป็นอุบัติเหตุแบบนี้

ต่างด้วยนะคะ คุณผู้ชมทีนี้
ตอนที่ในไก่ไปขอขมาคุณสมจิตแม่ของผู้ตายเนี่ย
คุณสมจิตก็บอกว่าไม่ยอมรับการขอขมาในครั้งนี้นะฮะ
ส่วนในไก่ก็ต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาคือ
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานั่นเองค่ะ